เกี่ยวกับจำนวนของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เพิ่มขึ้น
ตัวเลขเนี่ยแม้ว่าเมื่อวานนี้จะลดลงนิดหน่อย

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน

ว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ
ก็ถือว่ายอดรวมสะสมในบ้านเรานะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย

ขอดูเพจที่ทางสบคได้มีการแถลงออกมาวันนี้หน่อยนะครับ
ว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ
ก็ ตอนนี้มีผู้ที่รับการรักษาหายไปแล้วคือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย
นี่นะครับคือยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ล่าสุดของวันนี้นะครับ
รายก็เพิ่มมาจากเมื่อวานนะเมื่อวานมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารายนะครับ
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นข่าวที่น่าเสียใจนะครับ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสี่ราย
รวมทั้งสิ้นเสียชีวิตสะสมแล้วหนึ่งร้อยแปดรายนะครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดต่างสำหรับจำนวนของผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา
รวมถึงผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายมีรายละเอียดอย่างไรนั้น
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสบคกำลังที่จะให้รายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดนะครับ
สำหรับรายละเอียดล่าสุดประจำวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของ

แพทย์โอภาษย์พุทธเจริญหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่
คลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยนะครับ
เขาบอกว่าเชื้อดุกว่าเดิม
วัยรุ่นก็สามารถที่จะเชื้อลงปอดได้
ระยะอายุตอนนี้นะคะช่วงอายุที่ติดตอนนี้

ครับคือเขาบอกว่าไอ้ระลอกเก่าหรือว่าเชื้อเก่าเนี่ยนะฮะ
มักจะลงปอดที่ผู้สูงอายุ
แต่ตอนนี้นะฮะสามารถที่จะลงปอดแม้ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นก็ตามนะครับ
เป็นสิ่งที่คุณหมอโอภาษพุทธเจริญได้มีการโพสต์
เพื่อเป็นการเตือนความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้
เชื่อว่าเชื้อดุกว่าเดิมอยู่ในร่างกายของคนเราได้เป็นเวลานานขึ้นกว่าเดิม
โดยปกติถ้าเป็นเชื้อระลอกแรกเจ็ดวันไปแล้วเชื้อเนี่ยจะน้อยลงแม้ว่า
ตรวจ พี ซี อาร์ บวกแต่จะเพาะเชื้อไม่ขึ้นนะครับแต่เชื้อของระลอกการระบาดครั้งนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับคือเชื้อมันสิบวันแล้วนะคุณ

แสดงว่าเชื้ออยู่ในร่างกายได้นานขึ้นนะครับ
ส่วนรอบก่อนนะคะไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรง
จะเกิดลักษณะเชื้อลงปอด

เช่นเดียวกันรอบที่แล้วเนี่ย
จากติดเชื้อไปแล้วหนึ่งสัปดาห์จะมีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรงและจะค่อยๆแสดงอาการให้เห็นแต่เขาบอกว่ารอบนี้อาการมันออกเร็วมากขึ้นไม่ถึง
อาการมากขึ้นการอักเสบเกิดขึ้นเร็วการให้ยาต้านไวรัส
ต้องพร้อมการวินิจฉัยปอดอักเสบต้องทำได้เร็ว
ส่วนปริมาณเชื้อในโพรงจมูกและเสมหะมีมากกว่าเดิม
ทำให้เชื้อกระจายได้ง่ายยิ่งขึ้น
คุณหมอเขียนเป็นข้อเลย

ก็น่าจะสอดคล้องกับข้อมูลในประเทศอังกฤษนะครับ
พบว่าควรมีวิธีเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต
แก่การป้องกันการแพร่เชื้อในชุมชน
ด้วยมาตรการต่างรวมถึงการกระจายวัคซีน
ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการลดความรุนแรงของโรคนะฮะ
อันนี้คือทางหมอโอภาษย์พุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาล
จุฬาลงกรสภากาชาติไทยได้โพสต์ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะคุณหมอบอกว่าสัปดาห์ถัดไปเนี่ย